อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่คนไทยก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะ
ไม่คาดคิดว่าจะเจอด้วยคือไม่เคยคิดว่าจะติดในถ้ำหนึ่ง
แล้วไม่คิดว่าในถ้ำน้ำจะท่วมอีก
ที่สำคัญก็คืออย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้ว่าเออ
ถ้ำแห่งนี้เนี่ยโอ้โหมันลึกลับซับซ้อนสลับซับซ้อนจริง
ถ้ำหลวงเนี่ยหลวงแปลว่าใหญ่ถ้ำหลวงคือถ้ำใหญ่นะฮะ
ถ้ำใหญ่ที่อยู่เทือกเขานางนอน
เทือกเขานางนอนเนี่ยคือชื่อของดอยของเทือกเขาแห่งนี้นะครับ
ขุนน้ำก็คือเขาอันนี้เป็นต้นน้ำเป็นแหล่งต้นน้ำ
มีดอยตุงมีดอยผาหมีข้างบนก็มีดอยอะไรอีกนะครับ
ก็เลยเป็นถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แต่คนที่อยู่ในพื้นที่มานานบอกว่าที่เทือกเขานางนอนเนี่ยไม่ได้มีแค่ถ้ำเดียวนะ

ยังมีอีกแบบนี้อีกสองถ้ำเหรอคะ ใช่แต่มันไม่เชื่อมต่อกันนะ
กับโค้ชที่ไปติดอยู่เนี่ยอยู่ที่ถ้ำหลวงนะครับ
วันนี้เรามีข้อมูลนะครับจากการที่ได้ไปสอบถามกันมานะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้พบข้อมูลว่าพื้นที่ใกล้เคียงกับถ้ำหลวงเนี่ย
มีถ้ำอีกนะครับรวมแล้วเป็นสามถ้ำในเทือกเขานางนอนนะฮะ
แต่ว่าขนาดมันอาจจะเล็กกว่าถ้ำหลวงนะครับ
เส้นทางภายในไม่สามารถทะลุถึงกันได้นะครับ
ถ้ำก็เป็นเขตห่วงห้ามเขาห้ามชาวบ้านเข้าเลยล่ะ
เพราะว่ามันมีพวกแก๊งค้ายาเสพติดอะไรพวกนี้
เข้ามาเป็น ซ่องสุมเป็นแหล่งพักยาเสพติด
แถวนี้ก็เป็นเส้นทางผ่านไปยังชายแดนประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วยนะครับ
หลวงพ่อเจริญศรีปราธรรมโมเจ้าวาดวัดถ้ำผาหมี
เข้าไปเดินในถ้ำที่ดอยผาหมีด้วยนะที่นั่นเขามีถ้ำอยู่ด้วยที่ดอยผาหมีเนี่ย
ซึ่งเขานางนอนมีด้วยกันอยู่สามถ้ำ
คือถ้ำเล็บหมีถ้ำสามพญานาคและถ้ำหลวง
ถ้ำสามถ้ำอยู่เรียงกันไป
ถ้ำเล็บหมีเมื่อประมาณสี่ห้าปีที่ผ่านมาเคยเป็นโรงงานผลิตยาเสพติดนะ
เป็นแหล่งพักยาของแก๊งค้ายาเสพติดด้วย
แต่เจ้าหน้าที่มากวาดล้างไปแล้วนะครับ
ถ้ำทั้งสามแห่งนี้หลวงพ่อยืนยันว่าไม่เชื่อมต่อถึงกัน
เพราะว่าระดับของถ้ำมันต่างกัน

เพราะฉะนั้นนี่คือถ้ำรับน้ำนะ
พอช่วงหน้าน้ำน้ำหลากน้ำไหลแรงเนี่ย
จากบนเขาเนี่ยลงมาเนี่ยมันลงถ้ำหลวงหมด
ตรงนี้มันจะมีสามถ้ำนะ เรียงครับไปนี้ที่วัดนี้ถ้ำหนึ่ง อ๋อที่วัด
ถ้ำนั้นก็เป็นเขาก็มีประวัติศาสตร์เขาอยู่ว่าเป็นที่เหมือนกับเป็น
งาน ทำยาเสพติดอะไร อ๋อในสมัยก่อน
สมัยก่อนประมาณสี่ห้าสิบปีที่แล้ว

ก็จะมาเก็บไว้ถ้ำนี้กับถ้ำถ้ำหลวง

อ๋อ เคยมีประวัติ
ว่าไอ้ไอ้ปล่องไอ้พวกนี้ที่เขาไปน่ะ
มันอาจจะมีส่วนนี้มาเกี่ยวข้องก็ได้
ก็เลยไม่ได้เข้าไปถึงตรงนั้น ที่เจ้าหน้าที่ทหารเข้าไป
มาก็หวังว่าคงคงจะคงจะไปพบนะ หลวงพ่อคิดว่า
ถ้ำสามถ้ำที่ว่ามาเนี่ยมันมันเชื่อมกันไหมครับ

ไม่เชื่อมเพราะระดับระดับมันต่างกันอืม
แต่ว่าอย่างถ้ำ ถ้าถามว่าถ้ำ ปล่องขุนน้ำนางนอนที่ออกจากถ้ำมา
จากใต้เขามากับกับถ้ำนี้มีโอกาส ครับ
แล้วก็ที่ถ้ำเสาพญานาคนี่มีโอกาสเพราะอยู่ในระดับแนวเนี่ย
ระนาบแนวเดียวกัน อ๋อ คือน้ำมันจะออกมาจากบนเขาเนินเขาใช่ไหม ครับ
จากดอยตุงจากผาหมีเนี่ย ครับ เพราะว่าเขานี่มัน มันเป็นระนาบลงไปตรงนั้นหมดเลย
ที่ถ้ำหลวงหมด อ๋อคือถ้ำหลวงนี่อยู่ต่ำสุด ต่ำสุด
ตรงนี้ลำห้วยที่โยมเห็นมาได้ยินเสียงน้ำที่ไหลไปเนี่ย
มันถูกกั้นโดยเขาอีกลูกหนึ่งมันถึงอ้อม
เพราะว่าหน้าน้ำหลากนี่แรงมากนะครับ น้ำแรงมากไหลมาจากข้างบน
บนเขาก็จะมีการพังทลายของหินปูนอะไรต่างๆ
สังเกตที่ลำห้วยที่โยมข้ามมาจะไม่มีดิน จะมีเศษหินเศษทรายนั่นเลย นี่หมายถึงความแรงของน้ำ ครับ
ก็ทาง เจ้าวาดนะครับท่านยังเล่าว่าที่ถ้ำหลวงเคยมีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่นะฮะ ค่ะ
แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ต้องออกมานะครับ
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นเขตวรรณอุทยาน
นะครับเป็นพื้นที่ของแผ่นดินนะครับ
ก็เลยต้องออกมาจากพื้นที่นะฮะ